ก็ต้องตอบคำถามนะคะกับคลิปนี้ที่มีการแชร์กันไปในโลกออนไลน์นะคะ
ครูผู้หญิงคนหนึ่งตบหน้าเด็กดังเพี้ยค่ะ
โอ้โห ตบเสียงดังเลยคุณผู้ชม

เพี้ยจริงแล้วเมื่อสักครู่นี้จะได้ยินเสียงแบบเด็กพูด
น่าจะเป็นคนที่ถ่ายอยู่หรือว่าคนที่อยู่ตรงกล้องเนี่ยนะคะ
บอกว่าสงสารก็คือเสียงเด็กในห้องนั่นแหละค่ะที่พูดนะคะ
แล้วก็พูดถึงพิกัดด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปโรงเรียนนี้ค่ะ
ไปคุยกับนักเรียนคนนึงที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ปกติคุณครูคนนี้ก็จะคอยตามงานที่สั่งกับลูกศิษย์ตลอดนะคะ
แต่ว่าอาจจะใช้ถ้อยคำรุนแรงเกินไป
ในคลิปน่าจะมาจากเรื่องการส่งงานที่ผ่านมาเนี่ย
ส่วนตัวก็ยังไม่เคยโดนครูทำร้ายค่ะ
อาจจะไม่โมโหขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าคุณครูแกอาจจะว่า ควรตักเตือนดีไม่แบบควรลงไม้ลงมือแบบนี้ ขณะที่นายสมบูรณ์เรืองแก้วผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรบอกว่าพอทราบเรื่องก็ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุเลยแล้วก็ได้พบกับผู้บริหารและคุณครูที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะครูยอมรับผิด แล้วก็โทรไปขอโทษผู้ปกครองของเด็กแล้วหลังจากนี้ทางโรงเรียนจะเรียกทั้ง
ครูทั้งนักเรียนรวมถึงผู้ปกครอง มา หารือแล้วก็ทำความ เข้าใจกันต่อ ไปค่ะ วิตก กังวล ผม ก็ ได้คุยให้กำลังใจด้วย